คุณผู้ชมเช้านี้ใครที่ไปเติมน้ำมันก็คงจะกุมขมับ
อีกแล้วเหรอ ขึ้นอีกแล้วเหรอ น้ำมันขึ้นใช่ไหม ขึ้นมาอีกแล้ว
ดิฉันน่ะโชคดีคือจะบอกว่าโชคดีมากก็ไม่ได้
คือเติมเมื่อวานแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าวันอื่นมันจะขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า
ต้องควักเงินเพิ่มอีกแล้วคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ
ราคาน้ำมันมันส่งผลกระทบกับประชาชนใช้รถใช้ถนน
แล้วก็ก่อนหน้านี้จำได้หรือเปล่า
เขาก็รับภาระไม่ไหวก็เลยมีการประกาศปรับลดเที่ยววิ่งไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แน่นอนการปรับลดอย่างนี้มันส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน

กรมขนส่งฐานะที่ดูแลเรื่องนี้อยู่เขาก็มีการเรียกประชุมด่วน
จนล่าสุดก็มีมติออกมาก็จะทำให้ผู้ประกอบการพอใจ
แล้วในฝั่งของประชาชนเองก็พอใจ

สมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยเขาบอกว่า
มีผู้ประกอบการขนส่งเอกชนรถร่วมบริการบขศแจ้งมาแล้วว่า
ปรับลดเที่ยววิ่งไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สี่สิบแปด บริษัทรวม สองร้อยยี่สิบเจ็ด เส้นทางทั่วประเทศ

เริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี้ วันศุกร์

ประธานก็คือคุณสรพงศ์ภัยบูลพงศ์นะประชุมกันไปแล้วก็มีมติ
แล้วกัน อะงั้นให้เพิ่มอัตราค่าโดยสารรถโดยสารประจำทางในอัตรากิโลเมตรละห้าสตางค์ อ่า คนละครึ่งทาง อ๋อ แต่อันเนี้ย ใช่คืออันเนี้ยจะไปเริ่มจริงๆก็คือวันจันทร์หน้า
วันที่สี่วันที่สี่ ใช่ก็ไอ้มติที่จะปรับลดก็คงจะ สี่กรกฎา

แต่ให้เพิ่มราคานี้วันที่สี่ไงนะฮะเหตุผลคืออะไร
ก็ต้องการจะประคับประคองให้ผู้ประกอบการภาคขนส่งเนี่ย
มีรายได้เพียงพอในการบริหารจัดการรองรับเรื่องของต้นทุน
ราคาน้ำมันต่อไปได้ไม่ให้ส่งผลกระทบในการลดเที่ยววิ่ง
กับประชาชนต่างนะฮะค่าโดยสารเพิ่มขึ้น
อันนี้ไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากเท่าไหร่นักนะฮะ
ระยะทางก็กิโลเมตรละห้าสตางค์ซึ่งจะมีผลอย่างที่บอกไปว่าสี่กรกฎาคม
หลังมีมติเราไปถามท่านนายกสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยกันหน่อย

คือตอนนี้เนี่ยได้มีการขอให้ทุกบริษัทเนี่ยยก
เลิกการปรับลดเที่ยววิ่งที่มีการประกาศไปก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็กลับมาจัดการเดินรถตามปกติ
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
แล้วคาดการณ์ว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยนะฮะ
ก็จะทยอยทยอยเอารถมาวิ่งเพิ่มขึ้น
เนื่องจากว่าอะไรคุณผู้ชมเดือนหน้าวันหยุดยาวเยอะมาก

และเชื่อว่าประชาชนน่าจะเดินทางออกต่างจังหวัด
ไปเที่ยวไปหาครอบครัวกับภูมิลำเนากันเยอะ
ก็น่าจะทำให้รถนั้นกลับมาเพียงพอ
แล้วผู้ประกอบการก็จะมีรายได้เพิ่มจากที่
เป็นมติล่าสุดราคาน้ำมันวันนี้เป็นยังไง
ราคาน้ำมันวันนี้ถ้าเกิดว่าเติมดีเซลมันยังคงเดิมอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเบนซิน อืม
กลุ่มโซฮอลเนี่ยปรับขึ้น ห้าสิบ สตางค์ถ้าเกิดว่าเป็น อี แปดสิบห้า คุณผู้ชมขึ้นมา สามสิบ สตางค์ค่ะ
เนี่ยตอนนี้ราคามันก็เป็นแบบกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะ อี แปดสิบห้า วันนี้เนี่ยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสี่สตางค์
แต่ถ้าเกิด อี ยี่สิบ เนี่ยก็ สี่สิบสี่ บาทกว่านะคะ ทั้ง อี ยี่สิบ ทั้ง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า นี่ก็พุ่งไป สี่สิบห้า บาท สิบห้า สตางค์แล้ว
ส่วนเบนซินนะคุณห้าสิบสองบาทอะ ห้าสิบสองบาทอะ โอ้โห เยอะนะ
เมื่อวันก่อนผมขับรถคุณแม่ไปเติมน้ำมันดีเซลเต็มถัง ปาไปสองพันกว่า หน้า มืดเลยค่ะ ก็นี่ไง ถึงบอก
จุกจุกกันเลยอะพอเติมเต็มถังทีนี่บอกให้รู้เลยนะคือถ้าเกิดว่าเติมเต็มถังนะ
คือพี่รวยของจริงแล้วล่ะ เออแต่ก็ไม่อยากจะขับเลยฮะกลัวน้ำมันจะหมด เออ เออ